มาดูอุบัติเหตุจากการทำงานค่ะ
โรงหล่อต่อหม้อแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ลักษณะก็คือมันจะมีแท่งหล่อใช่ไหม

สลิงตัวนี้ที่มันเกี่ยวแท่งหล่อเอาไว้มันขาดค่ะ
แล้วมันสะบัดไปโดนคนงาน

และสภาพการเสียชีวิตค่อนข้างน่ากลัวนะคะ
เพราะว่ามันไปฟาดโดนกลางหน้าผากพอดี

นอกจากนี้มีผู้บาดเจ็บอีกสี่รายค่ะ
เป็นโรงงานหล่อต่อหม้อขนาดต่าง
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวไทยชาญ
อายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นชาวกัมพูชาค่ะ
ผู้บาดเจ็บเป็นชาวกัมพูชาเช่นเดียวกันนะคะ หญิงสามชายหนึ่งรวมเป็นสี่รายค่ะ จากการตรวจสอบพบแป้นแบบเหล็กหัวต่อหม้อ

หนาประมาณหนึ่งนิ้วยาวหนึ่งร้อยเมตร

สลิงที่ใช้แกนหล่อแบบต่อหม้อก็ขาดด้วย
ส่งผลให้แม่แบบที่เป็นเหล็กกระจัดกระจายค่ะ
เป็นเหตุให้คนงานทั้งหมดที่กำลังผูกเหล็กบาดเจ็บและเสียชีวิต
นายทองนามสกุลเนมนะคะ
เป็นชาวกัมพูชาค่ะคนงานหนึ่งในสี่ที่ได้รับบาดเจ็บเล่าว่า
ขณะที่คนงานกำลังผูกข้อในแบบ
หลังจากผูกไประยะหนึ่งปรากฏว่าลวดสลิงที่มันเป็นแกนของต่อหม้อ
ฉีกขาดกระเด็นหลายคนก็โดนไปหนึ่งคนเสียชีวิต
นายสุพนัทคงใจเจ้าหน้าที่กู้ภัยกล่าวว่า
สลิงจะร้อยเข้าในแบบแล้วก็ล็อกหัวเอาไว้
แล้วก็จะดึงสลิงให้ตึงประมาณสามสิบปอนด์
จังหวะที่ดึงให้ตึงรอยเชื่อมตรงหัวมันหลุดค่ะ
ซึ่งอาจจะหมดสภาพด้วยอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ
ทำให้สลิงดีดไปตลอดถูกแนวคนงานค่ะ
ส่วนรายละเอียดและสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุ
พนักงานสอบสวนจะเชิญผู้เกี่ยวข้องมาสอบสวนรายละเอียดอีกครั้งนะคะ